ประเด็นร้อนประเด็นฮอตของพี่โพชอานนท์กันหน่อย
คือเป็นครั้งแรกนะก็คือในช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เอง
สดร้อนที่พี่พศออกมาให้สัมภาษณ์
หลังจากมีประเด็นฟ้องร้องกับนักแสดงลูกรักสุดเลย
นิกคุณาทิพย์เรื่องของการเบี้ยวเงินค่าตัวเกือบแสนบาท
แถมยังเรียกใช้งานจนกระทบการเรียนอีก
ซึ่งพี่พศตอบกลับทุกประเด็นแบบชัดเจนตลอดเลย
รวมถึงที่หลายคนเมาส์ด้วยว่าพี่พศอะ
รักแล้วก็เอ็นดูน้องแบบเกินเลย
แถมสาเหตุที่นิกเปลี่ยนไปเพราะว่า
ไปคบหากับนักแสดงสาวรุ่นพี่ไปฟังทั้งหมดนี้พร้อมๆกันค่ะ หมดเขาเซ็นมาห้าปีคือเซ็นมาทั้งหมดห้าปีแล้วหมดไปแล้วแล้วมาเซ็นใหม่ตอนนี้หมดผ่านไปสองปีเหลืออีกสามปีครับผมเจ็ดปีให้งานหนังไปสิบสามงานงานโฆษณางานงานนู้นงานนี้คือคือเยอะมากพี่ให้เงินเข้าไปประมาณเกือบสิบล้านอะถ้ารวมหนังเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้เงินแสนกว่าบาทอย่างเงี้ย

มันเกิดขึ้นมาสองปีแล้วมันไม่ได้เพิ่งเกิด

เป็นคนที่ชัดเจนตลอดเวลาอยู่แล้ว

สำหรับฝั่งพี่พศเองเดี๋ยวรอนิกออกมาชี้แจงกันอีกที

รับโทรศัพท์ผมก่อนแต่พี่พศยังไม่รับไงงอน